ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ดราม่า
สามีคุณแพทย์นับประพาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่คือเมื่อวานเขาออกมาโพสต์นะคะ
ราม่าเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการโพสต์ข้อความต่างนานา

เออซึ่งหลายคนก็เกาะติดข่าวนี้อยู่นะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เบ้นเนี่ยมีการโพสต์เดือดขอซื้อปืน
ที่คุณบอกเก้ามมเพื่อระเบิดสมองตัวเอง
อัปเดตล่าสุดนะคะตอนนี้เนี่ย
คุณเบ้นเองที่เมื่อวานบอกว่าจะไปแจ้งความเอาผิด
กรณีสำนักข่าวแห่งหนึ่งพาดพิงถึงตัวเอง
แต่วันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งความแต่อย่างใดนะคะ
แล้วก็ได้มีการลบโพสต์ที่เกี่ยวกับปืนออกไปแล้วด้วย
ส่วนสาวแพทย์นับประพาขอลอยตัวเหนือดราม่า
พาลูกชายสุดน่ารักน้องเรสซิ่งนะคะบินด่วนไปเมืองจีน
เพื่อไปทำงานแล้วก็ถือโอกาสพักผ่อน
ไม่เกี่ยวกับข่าวดราม่าใด

เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจะรีบรายงานเป็นการด่วนนะคะ

กลับมาบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใด
แต่ว่าเขาบอกเมื่อวานว่าวันนี้จะมีการดำเนินคดี
คือเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ

ก็คือยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเกิดขึ้น

ลบโพสต์ที่บอกว่าจะขอซื้อปืนเก้ามอ

อันนี้หลายคนก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าให้ใจเย็นนะ

เดี๋ยวก็มาอัปเดตในบันเทิงไทยรัฐกันอีกทีหนึ่งนะคะ
พูดถึงเรื่องของผู้จัดการดารากันบ้างดีกว่านะ
เดี๋ยวนี้เป็นผู้จัดการดาราเนี่ยก็ต้องพ่วงอีกตำแหน่งนึงนะ
ก็คือผู้จัดละครด้วย

จากผู้จัดการของใหม่ดาวิกาก็กลายมาเป็น

ปั้นโปรเจกต์คู่ใหม่เต๋อโอ้โหฮอตเปรี้ยงปร่างเลยล่ะ

พี่กล้าวเขาจะทนแรงถาโถมของกระแสข่าว

พี่ก้าวเรื่องมากเป็นผู้จัดการขี้วีนขี่เวียงจุกจิกจู้จี้
จนคนระอาทั้งวงการได้หรือเปล่า
ไปฟังพี่กล้าวเปิดใจแบบไม่มีแอปกับบันเทิงไทยรัฐพร้อมกันค่ะ

แต่นี้เรามีทีมงานจำนวนมากที่คอยมาช่วยเป็นเขาเรียกว่าอะไรซัพพลายเออร์ให้เรา
ใช่เป็นสตาร์ฟให้เราเราก็เลยค่อนข้างก้าวว่าอันนี้

อาจจะมีข่าวเยอะเรื่องแบบจุ๊กจิ๊กอัพด้าตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
กลัวคนมองแบบไปถึงละครเราไหมดิวงานลำบากไหม
จริงเรื่องต่างที่ผ่านมาก้าวว่ามันเป็นข่าว
มันก็คือข่าวอะเนาะการที่โดนแบบคนพูดว่า
คนนี้เรื่องเยอะคนนี้ทำไมจุกจิกเลย
แต่จะบอกว่านั่นคืองานของผู้จัดการดารา
ถ้าคนที่บอกว่างานของผู้จัดการดาราเป็นสิ่งที่เลี่ยงมาก

เพราะนั่นคืองานของเขาถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำงานเลย
อะไรก็ได้อะไรก็ได้นั่นแปลว่าเขาไม่ทำงานค่ะ

หรือยังไงมันก็ต้องไปตามที่เราวางไว้
พี่ก้าวก็อยากฝากให้ทุกคนที่จ้างงานเข้าใจ
ว่าเหตุผลที่เรื่องมากมันเป็นเพราะว่าหน้าที่และการงาน
ถ้าเกิดว่าไม่เรื่องมากเนี่ยอันนี้แปลว่าไม่ได้ทำงาน
เอออยู่เฉยก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เขาเรื่องมากเนี่ย
ก็เพื่อตัวของดาราที่อยู่ในสังกัด เพราะว่ามัน
คือหน้าที่ของผู้จัดการดารานั่นเอง

แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณกันต่อไป